แต่ที่น่ากลัวกว่าโควิดสิบเก้าตอนนี้ก็คือขโมยขโจรนะคะ
เยอะมากจริงคุณผู้ชมล่าสุดนี่เจอโจรแสบค่ะ
บุกเข้าไปงัดร้านกาแฟที่จังหวัดนครราชศรีมา
บอกเลยนะโอ้โหแสบจริง
หนุ่มวัยรุ่นคนนี้คุณผู้ชมนี่
จับตาดูเอาไว้ดีๆนะคะเขา
เข้ามาเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็มองไปรอบเห็นไหม
ทางซ้ายทางขวาเงยหน้าแล้วมาเจอกับกล้องวงจร

พอเห็นเท่านั้นแหละรีบปีนกำแพงเลย

แล้วใช้มือเนี่ยหันกล้องวงจรปิดหนีไปแบบบิดไม่ให้เห็นตัวเอง
หลังจากนี้เราก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อไป
เพราะว่ากล้องวงจรปิดถูกบิดหันไปแล้วคุณผู้ชม
แต่เจ้าของร้านเขารู้ค่ะใครไม่รู้เจ้าของร้านรู้ค่ะคุณผู้ชม
เล่าให้ฟังบอกว่า เหตุการณ์ในภาพเนี่ยนะ
เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มของวันที่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ในขณะที่หนุ่มวัยรุ่นคนในภาพเนี่ยขยับกล้องวงจรปิดไป
ก็มีสัญญาณแจ้งเตือนผ่านทางโทรศัพท์มือถือเขา
พบว่าความเคลื่อนไหวมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นที่บริเวณร้านค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยกล้องวงจรปิดมันลิงก์สัญญาณเข้ากับโทรศัพท์มือถือได้แล้ว

ถูกต้องพอมีความเคลื่อนไหวแบบนี้ มันแจ้งเตือนเข้าไปในโทรศัพท์มือถือเลยนะคะ
เขาก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพบัวใหญ่ให้เข้ามาตรวจสอบซิ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ร้านเนี่ยเคยมีคนงัดร้านเข้ามาแล้วนะ
ปรากฏว่าพบร่องรอยของร้านถูกงัดจริงค่ะ
แต่ว่างัดเข้าไปไม่ได้
เนื่องจากว่าเขามีการเตรียมการเอาไว้เป็นอย่างดี

หลังจากนั้นก็เลยมาเปิดภาพกล้องวงจรปิดดู
ชัดเจนเลยเห็นหน้าชัดเจนเลยถึงแม้ว่าจะบิดกล้องหนีไปแล้วก็ตามนะคะ
แต่เจอนุ่มคนนี้หันมาจ้าเอกับกล้องแล้วไง

ทราบว่านุ่มวัยรุ่นในภาพคุณเห็นไหม

เป็นเยาวชน อายุเพียงแค่สิบเจ็ดปี
และที่สำคัญน้องเหมือนมีความพิการบริเวณขาก็คือขาเป๋
และอะไรรู้ไหมคุณขาเป๋แล้วยังจะปีนขึ้นไปเพื่อแบบหมุนกล้องวงจรปิดอีก
และก็เพิ่งจะเคยพ้นโทษจากสถานพินิษฐ์มาเพียงเดือนเสร็จ
ในข้อหางัดรีสอร์ทและบุกทำร้ายหญิงสาวจนเป็นข่าวโด่งดังไป
เมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมาค่ะคุณ
เอาเป็นว่าช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะอาจจะต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะสำหรับใครที่อยู่แถวนั้น
หรือว่าใครที่เปิดโรงเปิดร้านนะมีกล้องวงจรปิดแล้วแบบนี้
อย่างยกตัวอย่างเลยร้านนี้กล้องวงจรปิดเขาเนี่ยลิงก์สัญญาณเข้าโทรศัพท์มือถือ
ทำให้เขาเนี่ยสามารถป้องกันได้ทันท่วงทีนะแต่ก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยนะคะเพราะว่าทำผิดออกมาแล้วยังไม่เข็ดเลยก็ยังจะมางัดร้านอยู่ฝากเจ้าหน้าที่ตามดูหน่อยนะคะ แล้วก็ดูเรื่องของสภาพจิตใจเขาด้วยเผื่อเขามีความผิดปกติหรือมีความเดือดร้อน